ไม่เคยค่ะเคยทาแต่พวกแบบเหมือนบรอนเซอร์ที่แบบว่าทำให้แบบผิวแทนขึ้นมานิดนึง
มันก็จะเพิ่มขึ้นประมาณแค่เบอร์สองเบอร์อันนี้หกเบอร์เลยค่ะ
อันนี้แทนมากแต่ก็ดีนะจะได้แบบลองแบบเปลี่ยนดูบ้าง
ฮาไปถึงตรงไหนคะ ค่ะ

เออ

ไม่นานค่ะแป๊บเดียวเลยแค่ห้านาทีสิบนาทีเหมือนเหมือนทาครีมผิวตัวปกตินี่แหละ
เสร็จจากงานปุ๊บ ไม่ถึงขนาดนั้นค่ะ

ใช่ใช่ฉลองไปแล้วเมื่อคืนด้วยค่ะ

คือด้วยความที่เราทำงานทุกวันอะไรอย่างนี้ค่ะ

หาของขวัญก็บอกเขาแล้วว่าแปะไว้ก่อนละกัน

คุณต้องไปทำเซอร์ไพรส์อย่างปีเซอร์ไพรส์อะไรเขาอย่างไร

แค่ก็พาไปทานข้าว

หลังจากเราทานข้าวเสร็จก็นัดเพื่อนมา
แบบชิลแถวใกล้บ้านอะไรอย่างนี้

เดี๋ยวลงไปข้างนอกด้วยกันหน่อย

เขาบอกอ้าวเดี๋ยวจะมีเซอร์ไพรส์แปลว่าเซอร์ไพรส์หรือไม่เซอร์ไพรส์บอก

ที่จริงโตกันแล้วก็รู้อยู่แล้วว่า

อะไรอย่างนี้ค่ะเราก็จัดสรรเวลาให้โอเค

เรารู้สึกแตกต่างจากเดิมบ้างไหมคะ

สนุกดีเหมือนเหมือนไอ้นี่เลยอะเหมือนตอนแบบ
แบบว่าไปถ่ายรูปในสตูดิโอกันอะไรอย่างนี้
ทานข้าวกลางวันทานข้าวกลางคืนกันข้าวเย็นกัน
ใช่เขาก็จะมีรายละเอียดเยอะแยะอะไรอย่างนี้ค่ะ
อย่างพวกแบบชุดอาหารที่เราชอบ

แล้วก็ก็เลยนอนใครที่ไม่มีงานวันรุ่งขึ้นก็นอนด้วยกัน
ซี่ไหมหนูรู้สึกว่าไม่ได้เซ็กซี่ขนาดนั้นนะก็เป็นสไตล์เรานี่แหละตามอายุ
เพื่อนๆคืนดีด้วยอะไรอย่างเงี้ยเรา อ๋อ ไม่
ไม่เกี่ยวมากกว่าค่ะอันนี้ก็เราไม่ได้โฟกัสทางด้านนู้น
เพราะว่าก็อย่างที่รู้มันก็ผ่านมานานแล้วแล้วมันก็พูดมาหลายครั้งแล้วด้วย
เราก็ไม่ได้รู้สึกอะไรไม่ได้มีใครไม่ได้มีใครจ้องประเด็นตรงนั้น

แต่พอมันมีภาพออกมาคนก็เออเหมือนกันแสดงความยินดีที่แบบงานเราเป็นจุดเริ่มต้น

ไม่เกี่ยวหรอกค่ะก็อย่างที่บอกว่าบางทีแบบไม่ได้ลงรูป
แปลว่าไม่ได้เจอ หรือว่าลงรูปไม่ได้แปลว่าสนิท
คือทุกอย่างมันไม่ได้สามารถใช้รูปที่ลงผ่านโซเชียล
มามาวัดการกระทำของชีวิตประจำวันทุกวันได้

ล่มก็ล่มก็ล่มไปแล้ว ก็เอ่อ เรา
ก็ไม่ได้โฟกัสทางด้านนั้นว่าอะไรยังไง
คือทุกคนก็โตกันแล้วอะค่ะ

เหมือนเป็นแค่ชื่อที่เราตั้งในไลน์กรุ๊ปอย่างเดียว

ที่แบบว่ามีชื่อแก๊งอะไรขนาดนั้นเราก็
เราก็แค่เป็นแค่เป็นชื่อที่
ที่เราตั้งในไลน์กรุ๊ปเฉยแค่นั้นแหละค่ะ
มีโอกาสเราอยากให้เห็นภาพแบบทุกคนมาพร้อมกันในงานแต่งงานเราอะไรอย่างเงี้ยป่ะคะ เอ่อ

แต่ว่าก็ต้องดูอีกทีนึงว่าใครว่างไม่ว่าง
เราก็เอาตามที่ทุกคนสะดวกค่ะ
จัดสักช็อตหนึ่งแบบถ่ายทุกคนพร้อมกันเลยทีเดียว

ก็ต้องหลายคน
ก็คิดว่ามันก็ไม่ได้สำคัญขนาดนั้น
เอาทุกคนสบายใจดีกว่าใช่

เราเอาตัวเราทุกคนนี่แหละ

ดราม่านิดนึง
บอกว่าเป็นมีเค้กรูปแบบว่า

เทศ
ก็เพื่อนเอามาแกล้งนี่แหละ
ใช่เอามาแกล้งจะได้มีสีสันตลกมากกว่าอะไรอย่างนี้ค่ะ

นะคะ ถามไหมคะว่าไอเดียเป็นของใครใครเป็นคน

ก็บอกว่าเอาแบบเอามาแกล้ง
ใช่ก็เขารวมหัวกันนี่แหละค่ะ

ก็เราก็ไม่ได้คิดอะไรที่ไม่ดีเนาะ
บางทีมันก็เป็นแค่ตลกปกฮาในหมู่เพื่อน

ไม่ได้ว่าอะไรนะคะไม่ได้ว่าอะไร
ใช่ก็เฮนไนท์ที่จริงมันก็เป็น ประเพณีของของทางฝรั่ง

ซึ่งกี้ก็เป็นลูกครึ่งก็เลยไม่ได้รู้สึกว่า
มันแปลกหรือว่าอะไรยังไงตรงไหน

ปาร์ตี้ผู้ชาย ไม่ห่วงสนุก
สนุกเราอาจจะมีเซอร์ไพรส์ส่งไปให้เขาสักนิดนึง

ก็เป็นเหมือนแบบ ผู้ชายผู้ชายเขาไปเที่ยวกัน

แบบจัดจัดเซอร์ไพรส์นิดๆหน่อยๆอะไรก็ว่ากันไป กำชับเพื่อนหรือกำชับตัวเขาว่าห้ามอะไรยังไง ไม่ไม่ไม่ก็คืออย่าง
อย่างที่บอกแต่ละคนก็ดูแลตัวเองกันได้อยู่แล้วรู้
อะไรควรอะไรไม่ควรอะไรเหมาะอะไรไม่เหมาะเพราะฉะนั้นก็
ไม่จำเป็นต้องบอกทุกเรื่อง
ยังไม่ทราบเลยนี่ก็รอดูคิวอยู่ค่ะ
ปัญหามันอยู่ตรงนั้นเพราะว่าเราไม่อยากมีหลายชุดมาก
เราก็เลยต้องใช้เวลาในการเลือกค่อนข้างที่จะแบบนานหน่อย
ไปมากี่ที่แล้วอะ
ไปมาหลายที่แล้วอะไปมาหลายที่
เราก็เราก็เลือกยากเหมือนกันเพราะว่าเพิ่งรู้ว่าชุดแต่งงานแบบมันสวยมาก
ไม่เคยคิดว่าการเลือกชุดแต่งงานมันจะใช้เวลานานขนาดนี้
คือมันสวยหมดเลยทุกแบรนด์ทุกที่สวยหมดทุกแบบสวยหมดเลยมันก็เลยเลือกยาก
ฟันไปแล้วกี่ชุดคะที่แบบมั่นใจแล้วว่าจะเอาชุดนี้อะไรอย่างเงี้ย
ชุดค่ะ เสร็จแล้วเรียบร้อย

ก็ชุด รับต้อนรับพี่นักข่าวก่อนชุดหนึ่ง
ชุดแถลงข่าวชุดหนึ่ง reception ชุดหนึ่ง ชุด

เค้กตัดเค้ก อะไรนะคะ

ไม่ค่ะสลับสลับไป
มีทั้งของไทยทั้งของนอก

มีใครแบบ เป็นสี่ชุดเนอะ เตรียมมาให้ไหม อะไรนะ

ชุดงานฉลองสาม

เหลืออะไรที่ต้องกังวลเหรอ ก็ไม่ การ์ดหนูยัง
การหรือยัง กี่พันคนเหรอ ก็หลายอยู่ค่ะ แต่ว่าเอ่อส่วนมากจะเป็นแขกผู้ใหญ่ของคุณพ่อคุณแม่
แล้วก็แขกเพื่อนพี่ป๊อกแล้วก็ของเราก็จะส่วนมากก็จะเป็นนักแสดงแล้วก็ทีมงานผู้จัดของช่องสาม
ใช่ ขอบคุณค่ะโอเคขอบ
ไม่รู้ เจ๊สั่งไปเลย